คืนนี้เราเริ่มต้นกันด้วยเหตุการณ์และอุบัติเหตุ

ปฐุมธานีมีอุบัติเหตุรถพ่วงบรรทุกกากถั่วเหลืองมาเต็มคันรถ
หลบรถบรรทุกสองคันที่ชนกัน
ทำให้เสียหลักพลิกคว่ำกากถั่วเหลืองตกเกลื่อนถนน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
อุบัติเหตุบนถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลขเก้าในพื้นที่ตำบลท้ายเกาะอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี จุดเกิดเหตุอยู่หน้าปั๊มน้ำมันช่วงหลักกิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ด ที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกหก
คันชนกันอยู่ริมถนนห่างออกไปประมาณสองร้อยเมตรพบรถพ่วงพลิกตะแคงกีดขวางถนน
พ่วงระบุว่าขณะเกิดเหตุมีฝนตกหนัก

มีรถบรรทุกหกล้อสองคันชนกันอยู่ข้างหน้า

ช่วยกันเก็บกวาดกากถั่วเหลืองเข้าข้างทาง
เพื่อเปิดการจราจรตามปกติ

ในพื้นที่บ้านห้วยหินฝนตำบลแม่ป่าอำเภอแม่สอด
ทำให้รถกระบะพังยับเยินทั้งคัน
หลังคากระเด็นออกมานอกตัวรถ
เศษชิ้นส่วนและข้าวของกระจัดกระจาย
กู้ภัยเข้าช่วยเหลือนายปริญญาตือติ่งอายุ สามสิบสี่ ปีคนขับพบว่า

ซึ่งจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังนำเครื่องกรองน้ำไปส่งให้ลูกค้าที่ตลาดแม่สอด
แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุฝนตกถนนลื่น
ทำให้รถเสียหลักแหกโค้งพุ่งตกลงข้างทาง

เจ้าของรถเชื่อว่าที่รอดชีวิตมาได้
เพราะตระกุดครูบาน้อยวัดดอนมูล

ที่โรงพยาบาลแม่สอดอีกครั้ง

ในพื้นที่หมู่สามตะบนพิมพามอำเภอบางปะกง

ใกล้กันพบรถมิซูบิชิปาเจโร่จอดอยู่กลางถนน

ส่วนอีกคันเป็นรถเก๋งฮอนด้าแจ๊สสีขาว
ถูกชนท้ายพังเสียหายเช่นกัน
สอบสวนคนขับรถเก่งฮอนด้าแจ๊สทราบว่า

ชะลอรถแล้วเบี่ยงออกเลนซ้าย
จู่ก็มีรถมิซูบิชิปาเจโร่
พุ่งชนท้ายรถเก๋งที่ขับอยู่ข้างหลัง

กู้ภัยนำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล

เกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกันหกคันรวด
บริเวณแยกหนองโพในพื้นที่หมู่เก้า

เศษชิ้นส่วนรถกระจัดกระจาย
หนึ่งในนั้นคือรถกระบะบรรทุกมะม่วง
มาเต็มคันชนท้ายรถตู้ทำให้รถหักกลาง
สอบสวนนายชาคริสปันทองอายุยี่สิบสี่ปี

มาจากจังหวัดเชียงใหม่มุ่งหน้าตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
แต่พอมาถึงแยกไฟแดงพยายามเหยียบเบรกแต่ไม่เป็นผล
รถพุ่งไปชนท้ายรถคันหน้าอย่างจังทำให้ชนกันหกคันรวด
ขัดแย้งกับการให้ปากคำของชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ให้ข้อมูลว่า
ก่อนเกิดเหตุเห็นรถกระบะบรรทุกผลไม้ขับมาเลนขวาด้วยความเร็ว
พอมาถึงแยกไฟแดงจู่รถกระบะก็หักครึ่งกลางคัน
ท้องรถครูดไปกับพื้นถนนแล้วชนกับรถที่จอดอยู่ด้านหน้า
ตำรวจควบคุมตัวคนขับรถกระบะบรรทุกมะม่วง
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมาย